คุณผู้ชมจำเหตุการณ์ที่เราเล่าไปนะคะ
เหตุการณ์มันเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนจะเป็นไฟไหม้รถและเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่า
แต่มันดูจะไม่ใช่เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมลองดูภาพ
ย้อนกลับไปวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมา
ปรากฏว่ากลายเป็นเจ้าหน้าที่ไปเจอมีศพคนตายถูกเผาอยู่ในรถ
แล้วสืบไปสืบมามันเหมือนจะเป็นคดีฆ่าเผาอำพรางไปแบบนั้น
ทีนี้กลางดึกของ สิบหก มกราที่ขวัญบอกไป
เจ้าหน้าที่ตอนนั้นรับแจ้งนะคะว่ามีไฟไหม้รถ
สุดท้ายไปเจอคนตายค่ะชื่อว่านายสุวิทย์เกิดแก้ว
หรือเขามีฉายาว่าแตงไทยท่าวุ้ง
อายุ สี่สิบห้า ปี เป็นชาวจังหวัดลพบุรีนะคะ
ถูกย่างเกรียมคารถเลยสภาพคือแบบนี้ค่ะ

หนึ่งในผู้ต้องหาในคดีนี้เข้ามามอบตัวหนึ่งคน
เขามีฉายาว่าต้นเคราวแพะ
อายุ สามสิบหก ปี หรือชื่อจริงว่านายนิคมบุญหนักนะคะ
เจ้าตัวบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่า
เขาแค่ไปขับรถให้ไม่รู้เห็นเหตุการณ์อะไรทั้งสิ้น
แต่ตำรวจไปพบเบาะแสผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งด้วย
นายคนนี้ชื่อว่านายเบนส์เล็กอายุ ยี่สิบหก ปี
ตำรวจจับเพิ่มได้ค่ะที่ริมตะเข็บชายแดนที่จังหวัดสระแก้ว
คุมตัวมาโรงพักกลางดึกเลยนะคะสพเมืองลบบุรี
เค้นสอบอย่างหนักและเอาตัวไปทำแผน
แต่ในเบ้นเล็กเนี่ยเขาบอกแบบนี้เขาอ้างเลยเขาบอกไม่รู้มาก่อน
ไม่รู้กระทั่งว่ามันจะมีการลงมือฆ่าแล้วเผา
และตัวเขาเองไม่เคยรู้จักกับแตงไทยท่าวุ้ง

แค่มานั่งดื่มเหล้ากินกันเฉย

ถือว่าให้การขัดแย้งกับนายนิคมถูกไหม

ผมเป็นคนแค่ขับรถ ผมไม่รู้เห็นอะไรครับ
แต่ทางด้านของนายเบ้นเล็กบอกว่า
ต้นคราวแพ้ไม่ได้เป็นคนขับรถ

ในอามเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนลงมือยิง
ผู้ตายแล้วก่อนที่จะจุดไฟเผาซะด้วย
ที่สำคัญยังมียาเสพติดหนึ่งกระสอบ

แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นคนเอามาวางไว้ค่ะ

แล้วของอะยา

ผมบอกว่าอย่างนี้ผมก็กลับมาแล้ว

อืมค่ะนี่คือหนึ่งในผู้ต้องหานะคะในคัมภีร์ลาเหลาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เบื้องต้นตำรวจไม่ปักใจเชื่อนะครับ

เพราะผู้ต้องหาให้การขัดแย้งกัน
ส่วนในอาร์มที่บอกว่ายังเป็นผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนที่หลบหนีตอนนี้
เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกอยู่ระหว่างในการไล่ล่าติดตามมาดำเนินคดีค่ะ